บูรณ์นะคะช่วยตามหาลูกค้าให้หน่อย

อยากให้ลูกค้ามาเอาตังค์คืนหน่อย
อยากแค่ไหนถึงขั้นไปหากล้องวงจรปิดนะคะ
บอกนี่ผู้ชายคนนี้ลูกค้าคนนี้สวมเสื้อเขียวเข้ามา
ค่ะ กลับมาเอาตังค์ทอนด้วย
จากอำเภอบึงสัมพันธ์สามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะผู้ชายคนนี้อายุน่าจะประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้า
ใส่เสื้อยืดโปโลสีเขียวที่แขนเสื้อในปักเลขเก้าขี่รถจักรยานยนต์ฟีโน่สีม่วงขาว เอามาโพสต์ไว้บอกตามหาผู้ชายคนนี้ให้หน่อยเป็นลูกค้าค่ะพี่คนนี้ซื้อลอตเตอรี่แล้วไม่เอาเงินทอน
เรียกแกไม่ทันค่ะแกขับรถไปก่อน
ใครรู้จักบอกด้วยกลับมาเอานะจ๊ะที่ร้าน
แฮชแท็กด้วยร้านนิตยาลอตเตอรี่ข้างร้านชะนิกา
ค่ะ กลัวไปผิดร้านไง กลัวไปผิดร้าน
ไม่ว่าเป็นใครล่ะค่ะเป็นญาติหรือเป็นตัวคุณพี่เสื้อเขียวเอง
เห็นตัวเองไหมคะกลับไปเอาเงินหน่อยนะคะ

เอาคลิปนี้โพสต์ลงในกลุ่มคนอำเภอบึงสามพันธุ์ค่ะติดตาม
ให้กลับมารับเงินที่ร้านเพราะให้เงินเกินไป
หลังจากนั้นคนกดไลค์ชื่นชมแม่ค้าค่ะ
บอกว่าแม่ค้าน่ารักซื่อสัตว์ต่อลูกค้าไม่คิดจะเอาเงินมาเป็นของตัวเอง
บางคนถึงขั้นแซวพี่เขาทิพย์ไว้ก่อน
เขารู้ว่าเขาจะถูกรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวมันจะวุ่น

ต่อมาผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่ร้านแห่งนี้นะคะอยู่ที่ตลาดเกษม
ไปเจอกับพี่นิตยาอ้อยหวานค่ะเจ้าของร้าน
บอกว่าประมาณสี่โมงครึ่ง

มีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานฟีโน่มาจอดหน้าร้าน
แล้วก็ลงมาเลือกซื้อลอตเตอรี่เลือกไปสองใบค่ะ
จากนั้นยื่นแบงค์พันธุ์ให้หนึ่งใบ
แบงค์ร้อยหนึ่งใบมันรวมเป็นหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท

ก็รับมาแบบงงคิดว่าผู้ชายคนนี้ต้องการที่จะแลกเป็นแบงค์ย่อย

เขาก็เลยหันกลับไปกำลังนับเงินให้

ไปแล้วค่ะสตาร์ทรถออกไปแล้ว
ตะโกนเรียกก็ไม่ทัน
เอาฟังเสียงคนขายค่ะ
แกมาซื้อลอตเตอรี่ประมาณ สี่โมงกว่าสี่โมงเย็นค่ะ

แล้วก็แกยื่นเงินให้แบงค์พันกับแบงค์ร้อย

แล้วเราก็งงอยู่ว่าแกซื้อให้แบงค์พันกับแบงค์ร้อย
แล้วเราก็มาหยิบเอาตังทอนให้แก
แต่แกก็สตาร์ทรถไปเลย
ส่วนสาเหตุคิดเหมือนคุณจุธารัฐ

แม่ค้าคิดว่าผู้ชายคนนี้พี่เสื้อเขียวเนี่ยยื่นให้
เพราะคิดว่าเป็นแบงค์ร้อยทั้งสองใบ
ซึ่งค่าลอตเตอรี่มันก็สองร้อยพอดีไง

และการตรวจเช็คภาพจากกล้องวงจรปิด
หลังจากที่ชายคนนี้ยื่นเงินให้

ไม่คิดว่าตัวเองหยิบแบงค์พันธุ์ให้คนอื่นไปเลย
ตัดสินใจเอาภาพจากกล้องวงจรปิดมาโพสต์ตามหานะคะ

แล้วถ้าใครรู้จักนะคะหรือว่าเป็นญาติ
บอกให้กลับไปติดตามรับเงินได้นะคะ

คือถ้าพี่เขาจะแตกแบงค์จริง

ยังไงก็ต้องได้ทอนมาแปดร้อยบาท

น่าจะคือตามบางคนนะ

บางทีดูแบงค์พันธุ์มันเป็นแบงค์ร้อยจริงนะ

ค่ะเอาไปเอาคืนหน่อยนะคะน่าจะเห็นแล้วล่ะข่าวนี้